คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ที่วัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐมเนี่ย
เป็นโอกาสครบรอบวัฒนมงคลนะ
วันเกิดครบ หกสิบสาม ปีของหลวงพ่อแป๊ะ
เจ้าอาวาสวัดนะฮะก็ปรากฏว่ามีการทำพิธี
แล้วมีศิษยานุสิตของขึ้นในขณะที่มีการทำพิธี

เป็นลูกศิษย์ส่วนหนึ่งมีอาการของขึ้นระหว่างเข้าร่วมพิธีสวดพานยักษ์
บริเวณสาราการประเรียนวัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวานตอนเย็นนะครับ
หลวงพ่อแป๊ะเจ้าอาวาสเป็นเจ้าพิธี
แล้วก็นิมนต์พระจากวัดโพ วัดพระเชตุพลวิมลมังคลาราม
ต้นตำรับของการสวดพานยักษ์มาประกอบพิธีเพื่อให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์นะครับ
โดยมีศิษยานุสิตเข้าร่วมพิธีกว่า สองพัน คน
ซึ่งการสวดพานยักษ์เป็นพิธีที่เชื่อกันนะครับ
ว่าสามารถขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายได้
ในช่วงเช้าวันเดียวกันนะครับบรรดาศิษยานุสิตก็พากันมาแสดงมุฒิตาจิตต่อหลวงพ่อแป๊ะ
เนื่องในโอกาสครบรอบวัฒนมงคลวันเกิดครบ หกสิบสาม ปี
โอ้คนมากันเยอะเลยนะฮะทั้งพิธีตอนเช้านะแล้วก็พิธีสวดพันยักษ์ตอนเย็นนะฮะ
รวมถึงอาจารย์ธนิษฐศรีกลิ่นดีศิลปินแห่งชาติ

แล้วก็ตลกชื่อดังอย่างโป๊งเหน่งเชิญยิ้มก็มาด้วยนะครับ
ภายในงานก็มีอาหารข้าวอาหารหวานขนมเค้ก

แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อแป๊ะตลอดทั้งวันเลย
มาจับจองพื้นที่มาตั้งแผงขายกันตั้งแต่ตีห้าเลยนะครับ
ผู้ค้าบอกว่าเลขเด็ดที่มีคนถามหาเลือกซื้อกันมากที่สุด
ก็คือแน่นอนเลขที่ตรงกับวันเกิดของหลวงพ่อแป๊ะ
คือวันไหนครับเมื่อวานไงสิบเอ็ดมกราคม

ส่วนปีพศเกิดของหลวงพ่อแป๊ะนะครับก็คือปี
แล้วก็เลขอายุของหลวงพ่อแป๊ะก็คือหกสิบสามท่านอายุหกสิบสามแล้ว
ซึ่งตอนนี้ทุกแผงที่วัดหมดเกลี้ยงเลยเลขเหล่านี้

ถ้าเกิดว่าหาที่นครปฐมไม่ได้สงสัยต้องมาดูที่กรุงเทพละมั้ง
ยังมีอยู่ไหมอะ ไม่รู้เหมือนกันจากนคร